คุณผู้ชมพาไปต่อที่อุบลราชธานีกันหน่อย
ไปดูงานหมอลำที่เกิดขึ้นหลังจากมีเจ้าภาพใจดี
ชาวบ้านก็สนุกสนานกันไปได้แป๊บเดียวเท่านั้นก็ต้องยกเลิกไปกลางคัน
เพราะว่ากลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไปก่อเหตุตีกันชุลมุนเลยคุณผู้ชม
ดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยค่ะ
เลยจับเลย จับส่งเจ้าเฮียวัวรอด ผมอนุญาต
ดูสิฮะไม่รู้อะไรนะ
คือเล่นไปได้แป๊บเดียวจากการแสดงโฆษกบนเวทีต้องมาเป็นคนห้าม
แต่ภาพที่เห็นตอนแรกคือเหมือนมีแม่คนหนึ่งพยายามไปห้ามลูกตัวเองนะ ใช่

คือเรียกว่าแทบจะเป็นปกติแล้ว
สำหรับการตีกันในการแสดงหมอลำ

บางทีก็ชกต่อยกันปลาหินปลาขวดเครื่องเก้าอี้กัน
งานนี้ใช้ปืนใช้มีดกันก็มีเหมือนกัน

เหตุการณ์นี้ผู้ที่โพสต์คลิปออกมา
เขาไม่ได้ให้ข้อมูลนะคะ
ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยวัยรุ่นที่เปิดศึกตีกันเนี่ย
จับตัวส่งตำรวจได้หรือไม่
แต่อย่างที่คุณทัศนัยสังเกตไปเมื่อสักครู่นี้

ก็คือตรงที่ว่ามีบรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองพยายามเนี่ยค่ะ
วิ่งคุณผู้ชมเห็นไหมเนี่ยเนี่ยดูสิ
คุณแม่ใส่เสื้อขาววิ่งเข้าไปห้ามลูกอะค่ะ

อันนี้ก็แม่เสื้อดำเนี่ยก็ห้ามลูกเนี่ย

แล้วก็มีคุณแม่เสื้อแดงอีกคนนึงอะค่ะ
วิ่งไปกลางวงฝ่าไปแบบไม่กลัวลูกหลงเลยนะคะ

ไม่ฟังสุดท้ายคุณแม่พยายามล็อกแขนลูก
แขนลูกชายจนล้มแล้วก็ลากลูกออกมาจากวง
ในการตะลุมบอลกันได้
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วถูกจับไปหรือเปล่าอะไรยังไง

พ่อแม่ก็ช้ำใจที่สุดเลยนะครับ